อาจจะเป็นอันตรายได้ก็ต้องพาไปดูเรื่องนี้เหมือนกัน

แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันที่รบบุรีผ่านไปผ่านมา
แถวนั้นต้องระวังให้ดีเพราะว่าอาจจะเจอเจ้าถิ่นชิงวิ่งฉกชิงวิ่งราวจนหมดตัวก็ได้
เจ้าถิ่นที่ว่านี้ไม่ใช่คนนะคะแต่ว่าเป็นแก๊งนี้คุณผู้ชม
แล้วนะคะนี่คือปล้นสะดมแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่ามากันขนาดนี้แล้วก็ขนกันไปนี่เรียกพวกกันมาใหญ่เลยอะ โอ้ ค่ะ
คุณผู้ชมคลิปนี้เกิดขึ้นที่เมืองลพบุรีค่ะ
ฝูงลิงเจ้าถิ่นบุกมาที่ท้ายรถกระบะคันนี้
แล้วดูสิมาถึงปุ๊บหอบเอาของกินไปหมดเลยค่ะ
ผลไม้นะคะหรือว่าของกินที่อยู่ท้ายรถเนี่ย

ในคลิปได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหวีดร้องด้วยความกลัว
แล้วก็มีผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ
พยายามใช้เท้าเนี่ยถีบลิงออกไปเบา
แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้ด้วยบอกว่า
บอกแล้วอย่ากินขนมให้มันเห็น
ก็อาจจะหมายถึงผู้หญิงที่นั่งท้ายกระบะมาด้วยกันนั่นแหละ

ซึ่งคนที่โพสต์เองเนี่ยเธอก็ใช้เท้าถีบเนี่ยนะคะ

เธอคือน้องบิวสอเทพสุธิน

ไม่ไม่ไม่ต่อยใช้เท้ายัน แต่ก็เป็นการ
คือแตะให้มันออกไปนั่นแหละ นั่นแหละนะคะ
คลิปนี้มีคนมาดูเป็นจำนวนมากเลยนะคะ

ไม่ควรให้นั่งข้างหลัง รถกระบะ ใช่ ค่ะ
เพราะว่าเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว
ถูกคว้าแขนกัดแล้วก็แย่งของในมือ
สุดท้ายเนี่ยคนที่เขามาแนะนำเนี่ยเขาต้องเย็บไปถึงสี่เข็มด้วยกัน
แล้วก็เป็นคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วย

เขามาหยิบของหยิบอะไรอย่าไปแย่งจากมือ
มีโอกาสที่เขาจะตอบโต้แล้วทำให้เราเจ็บตัวได้
เขาเอาอะไรก็ต้องให้เขาไปอะค่ะ

ถ้ารู้ว่าจะไปในแถวถิ่นเขาเนี่ยนะ
เก็บให้มิดเลยอย่าให้เห็นนะคะ ค่ะ